เรื่องราวที่อยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในช่วงนี้
ยังมีอีกนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีก็มี

เรื่องของห้องน้ำสำหรับสาวประเภทสอง

มีแล้วคุณผู้ชมครับไปเลยครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ

ทุกนาทีที่เคยสัมผัส โอ้ ว้าว แม่
สวย เอาจริงนะเดี๋ยวนี้สาวประเภทสองเขาสวยนะคุณมองเผินเราก็ไม่รู้นะ
ทำเป็นเล่นไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะครับเขาก็เลยทำนี่ออกมาเลย

เฉพาะสำหรับสาวประเภทสองแบบนี้

ตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งอาจารย์ประสิทธิ์ชูดวงนะครับ
รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษาวิทยาลัยเนี่ยครับ
ก็บอกว่าสร้างมาเพื่อให้นักศึกษาที่เป็นสาวประเภทสองเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะห้ามเลยนะห้ามหญิงแท้หรือว่าผู้ชาย

ภายในห้องน้ำแห่งนี้สำหรับสาวประเภทสองเท่านั้นเลย
เท่านั้นจริงสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการให้เกียรติสาวประเภทสองนะครับ
เพราะว่านักศึกษาที่นี่ถึงแม้ว่าจะเลือกในเพศสภาพของตัวเองเป็นแบบไหน
เขาก็มีสิทธิ์จะเลือกถูกต้องต้องให้เกียรติเขา
แล้วก็ถือว่าเป็นความสบายใจของนักศึกษาด้วย
เพราะบางทีเกิดไปเข้าพร้อมกับห้องน้ำชายทำไง

มันก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายถูกไหม

ที่เป็นสาวประเภทสองเข้าไปเจอผู้ชายอยู่ในห้องน้ำมัน

สาวประเภทสองเขาอายผู้ชายนะบางทีคุณ

เลยสุดยอดจริงเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
เอาจริงนะหัวใจเขาเป็นผู้หญิงนะ

แล้วก็เป็นการเคารพสิทธิส่วนบุคคลด้วย
ไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นเพศสภาพแบบไหน
แต่จิตใจดีแล้วก็สร้างคุณประโยชน์
กับสังคมอันนี้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ

เป็นไอเดียเก๋นะคุณนะ

แต่คุณอย่าแอบเข้าไปนะไม่ได้นะเขาห้าม

ไม่ได้นะอย่าไปใส่ผมยาวแล้วเดินเข้าห้องน้ำไปไม่ได้นะคุณ
เออเคยเข้าแล้วเขาไล่ออกมาอีกทีตอนนั้น
ฉันอะไรเหมือนกันอะ ไม่ทัน วิ่งไม่ทันไม่ได้ค่ะคุณเขาเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นปวดมาก